แต่ไอ้เรื่องเปียโนอะคุณผู้ชมเปียโนผีสิงเปียโนเล่นเองอะ มันยังไม่จบเอ้ยยังไม่จบเหรอ
ไปฟังก่อนว่าเปียโนมันเล่นเองได้ยังไง

เธอท้ามันดิ ไม่เอาพอแล้วเธอกูกลัว
เอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ไง ผมเชื่อ

เป็นเปียโนเก่าที่เจ้าของคือคุณทิวกับคุณมิว
เขาเล่าให้ฟังว่าเปียโนหลังเนี้ย
มือสองนะเขาซื้อมาตั้งไว้กลางบ้านชั้นหนึ่ง
ซื้อมาได้ปีนึงแล้วปกติบ้านหลังนี้ในย่านเพชรเกษมเป็นที่เก็บของของเขา
ไม่ค่อยได้มาอยู่หรอกคุณผู้ชมฮะนี่เอามาชี้ให้ดูเลย
ผู้หญิงเนี่ยคือคุณมิวผู้ชายคือคุณทิวนะ
เวลาที่เกิดเหตุของคลิปเมื่อสักครู่คือ
ตีห้าของคืนวันฮาโลวีนฮะตีห้าสามสิบเอ็ดตุลาคม
คุณทิวกำลังเข้าห้องน้ำแล้วจู่ไอ้เปียโนมันตึ้งดังขึ้นมา
ตอนแรกก็นึกว่ามิว มิวผู้ หญิงเนี่ย แกล มิวแกล้งแฟนอ่า

อาจจะมีสัตว์กัดแทะหนูอะไรหรือเปล่า
คุณทิวเปิดดูไม่เจอคุณผู้ชมฮะ

เออไปฟังคุณทิวกับคุณมิวหน่อย
ในตอนแรกเนี่ยผมก็อาจจะยังไม่ค่อยกลัวมาก
เพราะว่าคิดว่าน่าจะอาจจะเป็นหนูหรือว่าเป็นสัตว์ต่างอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนที่ในตามคอมเมนต์แต่ว่า ในหลายสำนักที่

ก็จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีรูที่หนูจะเข้าไปได้เลย
ถ้าเราไม่มองในในเชิงสิ่งลี้ลับเนี่ย

เพราะว่ามันมันเล่นเองแล้วเสียงก็ชัดเจนมาก
เสียง ชัดเจน มาก แล้วก่อน แล้วก่อนที่ว่าพวกเราปิด
ลิปเนี่ยพวกเราก็มามาเปิดดูด้วยเหมือนกันเปิด

ดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มี
เขาก็บอกก็เปิดดูแล้วก็ไม่มี
ตอนที่เรานำเสนอข่าวเราก็สงสัยเหมือนกันหนูมั่ง
นี่ไงคุณผู้ชมเห็น ไหม อืม

เป็นแบบนี้เอ๊ะหนูมันจะเข้าไปรูตรงไหนได้บ้างอะ

ไว้เก็บของเขาไม่ค่อยได้มา

ก็ตั้งไว้ที่เดิมนี่แหละถึงแม้ว่า
ส่วนตัวของทั้งคู่แล้วจะเชื่อว่า
มันเป็นเรื่องลี้ลับ อธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์อืม

คุณผู้ชมเราลองไปถามครูสอนเปียโนเลยนะ
นักเปียโนคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเปียโนแล้วนี่ ครับ

บอกกันว่าการที่เปียโนจะเกิดเสียงมันต้องมีการกดคีย์บอร์ด
เพื่อให้ค้อนไปกระทบภายในจนเกิดเสียง
ก็เลยเป็นไปได้ยากที่เปียโนจู่มันจะติ้งดังขึ้นมาเอง ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีหนูหรือไม่ก็เป็นจิ้งจกเข้าไปภายใน
ไต่เส้นลวดในเปียโนจนเกิดเสียงมากกว่า ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอคำ อธิบาย จากอาจารย์ออสอาจารย์อ๊อด
อาจารย์ออสมเกษตรก็บอกว่าก็น่าจะเป็นเป็นตัวอะไรสักอย่างเข้าไปข้างใน
เพราะว่ามันเป็นเปียโนแบบสายไง ไม่ใช่เปียโนแบบอิเล็กทรอนิกส์
แต่น่าจะถึง ตอนนี้ก็เปิด เปียโนมาดูแล้ว มันไม่มีสัตว์อะไรอะสิ คุณผู้ชม เฮ้ย เนี่ย มันนั่งเล่นเพลงอะไรไม่รู้เป็นเพลงเลยวะเออ